ยังอยู่ที่เรื่องของสัตว์แต่ไปกันที่อุทัยธานี
ขึ้นชื่อว่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเนี่ย

เจอช้างเจอหมูป่า
นะฮะสารพัดสัตว์เลย
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอลานศักดิ์แล้วก็ห้วยคดที่อุทัยธานีเนี่ยนะครับ
พวกเขาได้รับความเดือดร้อนจากสัตว์ป่า
ทั้งช้างป่าหมูป่านะครับที่ฝ่าลุดหนามนะครับ
ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
บุกเข้ามากัดกินพืชไร่ของชาวบ้านที่ปลูกเอาไว้ในเนื้อที่กว่า สองพัน ไร่

ชาวบ้านเล่าบอกว่าเอาช้างก่อนนะ
พี่ช้างก่อนพี่ช้างตัวใหญ่มาเยี่ยม
มากันที หนึ่งถึงสาม ตัวบุกเข้ามาตอนกลางคืน

คือคุณผู้ชมครับเดือนพฤศจิกายน
มันจะเป็นช่วงเดือนที่ช้างป่าเนี่ย

ส่วนหมูป่านะหมูป่ามักจะออกมา
กัดกินข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เช่นเดียวกัน
จากช้างจากหมูป่าไม่พอ

ทีนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็ต้องคิดแหละค่ะ
ว่าจะหาวิธีป้องกันช้างป่ายังไง

นี่ไงยังไม่ทันอ่านเลยติดตั้งสัญญาณเตือนภัยบริเวณแนวรั้ว
ถ้าเกิดว่ามีช้างป่าบุกเข้ามานะคะสัญญาณเตือนภัยก็จะดังเพื่อไล่ช้าง
ซึ่งวิธีนี้ชาวบ้านบอกว่าได้ร่วมกับกันนะคะได้ร่วมกัน
ก็มีการจุดประทัดปิงปองที่มีเสียงดังเพื่อทำให้ช้างป่าตกใจกลัวแล้วก็หนีออกไปด้วย
ก็ใช้สองวิธีการร่วมกันนะคะส่วนวิธีการป้องกันหมูป่าหมูป่าทำไงอะ
ใช้คนละวิธีค่ะหมูป่าเนี่ยชาวบ้านนำแสลนด์ค่ะมากั้นบริเวณแนวรั้ว
เพื่อไม่ให้หมูป่าเนี่ยมุดเข้ามาในแปลง แสลนก็คือไอ้เขียวๆเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
หมูป่าตัวเตี้ยหน่อยไงช้างข้ามได้ใช้วิธีนี้กับช้างไม่ได้ค่ะใช้กับหมูป่าได้
ไม่ให้หมูป่าเนี่ยเข้ามาในพืชไร่ของชาวบ้านแล้วมีการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์รอบบริเวณไร่
เพื่อให้แสงสว่างในการมองเห็นสัตว์ที่จะเข้ามาด้วยนะคะ
มันก็คงหิวอะนะในป่าอาหารอาจจะน้อยลงก็เลยลงมาในพื้นที่ชาวบ้านมากขึ้น
ช่วงนี้ วิธีเหล่านี้นะครับขอบคุณมากที่ชาวบ้านเลือกใช้วิธีแบบนี้
แต่ประเภทที่เป็นรั้วที่มีไฟฟ้าไม่เอานะไม่เอานะเดี๋ยวสัตว์มันตายนะครับ
ตัวท่านเองก็อาจจะประสบเหตุด้วย